เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูพญาควาย
พญาควายเนี่ยคือมีตำรามีลักษณะตรงกับตำราพญาควายโบราณเลยนะคะ
ลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ
นี่เลยเห็นไหมเนี่ยเขางงสวยงามโค้งแบบนี้เลยนะคะ
ตัวดำคลับเลยนะฮะผิวมันนะฮะ เออ
เดี๋ยวเขาจะมีตำแหน่งพิเศษเดี๋ยวบอกให้ฟังนี่คือเจ้าด่างค่ะ
เป็นควายเพศผู้อายุประมาณสามสิบหกปี
ก็กำลังเล็มย่าอยู่ริมถนนสายโชคชัยเดชอุดม
ที่บ้านพินทองที่ตำบลภัยศาลอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ

เผื่อพี่น้องเกษตรกรที่ดูอยู่แล้วมีควายแบบนี้ ครับ

จะรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นแล้วดูลักษณะของเขาสิ
ตรงตามตำราของควายไทยโบราณ
จากเขาที่โค้งยาวกว่าสองเมตรแล้ว
หัวด่างแบบนี้ใช่เลยอันนี้คืออะไร
ปากแต้มขาวต้องมีแบบนี้นะคะ
แล้วขาก็ต้องด่างแบบนี้ด้วย

ก็จะพาไปปล่อยกินย่าตามทุ่งนา
ปล่อยให้หาของกินข้างทางใกล้บ้าน
แล้วปากเขาแบบนี้คุณผู้ชมอย่างที่บอก
ลักษณะอย่างนี้ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าปากคาบแก้ว
ทีนี้เจ้าของเขาบอกว่าตั้งใจจะดูแลเจ้าด่าง
จนถึงวาระสุดท้ายของมันเลย
ส่วนทางด้านพระใบดีกาอธิพงศ์ยานสโรเจ้าอาวาสวัดพินทอง
บอกว่าถ้าเกิดว่าใครบ้านไหนเนี่ยนะมีควายลักษณะแบบนี้เอาไว้ในครอบครอง
โบราณท่านว่าไว้จะทำมาค้าขายขึ้นจะเจริญรุ่งเรือง
แต่ถ้าเกิดว่าลูกหลานคนไหนเอาไปค้าไปขาย
จะเกิดความวิบัติแก่ครอบครัวแล้วก็ชีวิต

ส่วนท่านไหนที่เลี้ยงจนได้ดีแน่นอนค่ะ
ก็จะเจริญรุ่งเรืองในชีวิตการงานนะคะ

ใช่ ควายที่เป็นลักษณะที่สมบูรณ์แบบตามแบบที่เขาว่ากันมานะครับ